จากเชียงใหม่แล้วอยากให้คุณผู้ชมตั้งสติตั้งใจให้ดีเพราะจะพาลงใต้
แต่การลงไปครั้งนี้มันจะน่าหวัดเสียวมันจะลุ้นระทึกนิดหนึ่ง
เพราะมันคือภารกิจการไปจับงูยักษ์ค่ะ
อนาคอนด้าเหรอ?
โอ้โหงูยักษ์ที่ว่านี้นี่นะคุณคะ
จะอนาคอนด้าหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะแต่คนเนี่ยบอกโอ๊ยยังไงฉันก็ไม่อยากให้งูเข้าบ้าน
แต่มันเข้ามาแล้วที่บ้านเขาแก้วตำบลคลองยาอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะจ๊ะ

ว่าเนี่ยพอชาวบ้านแจ้งมาเขาก็รีบมาเลยมาถึงปุ๊บนะอืม
เจอเจ้างูจงอางขนาดใหญ่ที่เลื้อยอยู่ภายในบ้านเนี่ยแล้วเขาก็พยายามพยายามนะหา
วิธีที่จะเอามันออกไปแต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงงู
มันเลื้อยเข้าไปหลบในโรงรถตรงมุมกำแพง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็ไปหลบไปซุกไปซ่อน มันหนีไปใช่ไหม
ข้าวของระเกะระกะกันไปหมดเลยอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความพยายามเนี่ยเอาเกี่ยวเกี่ยว
มันออกมาเนี่ยนะคะใช้เวลาอยู่สักพัก
กว่าที่จะลากกว่าจะเกี่ยวมันออกมาได้ เป็นไงบ้าง
ใช้เวลาอยู่กว่าหลายชั่วโมง

มันก็สู้อะขู่ฟ่อใหญ่เลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกเห็นท่าไม่ดี
เพราะถ้าปล่อยเวลาให้ผ่านไปนานกว่านี้
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านต้องเสร็จงูแน่เลย
ก็เลยตัดสินใจหาวิธีจับมัน
แต่จะจับยังไงไปดูค่ะ คุณชิสาครับ เขาใช้ ค่ะ
เครื่องมืออะไรจับนะฮะ ใช้มือเปล่า นี่ไงคะมือเนี่ยค่ะ ใช้มือเปล่าจับเลยจ้า
เคยได้ยินแต่ แต่งานนี้ ถูกต้องความหมับจับแบบนี้เลย เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเชี่ยวชาญส่วนบุคคลของพี่ๆเขาจริง จับเสือมือเปล่า จับงูด้วยมือเปล่า ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ แม่
พอจับหมับเท่านั้นแหละคุณ งูเสร็จ ยอมซีโรราบแต่โดยดีอ้าปากหวอเลย
ยอมแพ้แล้ว ใช่นะอุตส่าห์แบบลอกกันตั้งนานหาอุปกรณ์เอ้ยอะไรเอ้ยต่างๆนะ
ท้ายที่สุดสองมือนี้แหละที่สร้างโลกรวบจับได้เรียบร้อยแล้วก็พางูไปปล่อย
คนนี้เนี่ยนะต้องรู้จักกับคุณโรสลินแน่ ทำไม
โรสลินผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ข่าวเช้าหัวเขียว เขามีคาถ
เขามีคาถาในการร่ายมนต์ให้งูนั้นอยู่หมัดสงบอยู่นิ่ง

ได้อะ ดิฉันจำได้

คำคาถานี่แหละใช่เลย
จงอางจงเงยจงอางจงเงยสุดท้ายโดนจับด้วยมือเฉยเลย
งงจังเลยทำไมนะ
หรือว่าพี่เขาจับได้เพราะเขาท่องคาถานี้ก่อนหรือเปล่า

จงอางแล้ว จงเงย แล้วจงเงยไม่ต้องจง คุณจงวิ่งค่ะจงวิ่งอย่างเดียวบอกแบบนี้เพราะถ้าคุณไม่วิ่งมันจะฉกได้
แล้วใครดูคลิปนี้ไม่แนะนำให้เรียนแบบด้วยการจับมันด้วยมือเปล่า
แม้คุณจะคิดว่าคุณมีคาถาก็ตาม จงอางจงเงยไม่เคยช่วยอะไร

อย่าเชื่อพวกเราแบบนั้นและอย่าไปเชื่อโรสลินนะ
เขาก็มีวิจารณญาณในการรับชมอยู่ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้งูเยอะอย่างที่บอกแหละ

โทรเรียกเจ้าหน้าที่เร็วด่วนเลยนะจ๊ะ